เกิดขึ้นที่พัทธลุงเนี่ยนะคะเป็นเซียนไก่ชนสองพี่น้อง
ถูกคนร้ายมายิงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็มุ่งปมสังหาร
ค่ะว่ามันจะเป็นเรื่องของความขัดแย้ง

เพราะว่าพี่น้องคู่นี้ถือว่าเป็นเซียนพนันตัวยง
คือไปเล่นพนันทั้งที่พัทธลุงทั้งที่ตรัง
รวมถึงจะเป็นปมเรื่องชู้สาว
หรือว่าเป็นเรื่องของการปล่อยกู้นอกระบบหรือเปล่า
คือช่วงนี้ที่พัทธลุงก็เป็นข่าวใหญ่อยู่สองข่าวแล้วนะ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีการยิงกันสามศพ

ใช่เหตุการณ์นี้ช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยตำรวจสภลำปำก็ได้รับแจ้ง
มีคนถูกยิงอยู่บนถนนในหมู่บ้าน
ที่พื้นที่หมู่เจ็ดที่ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
จุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นป่าละเมาะ
พอไปถึงเจอศพเจอนายทวีศักดิ์นายทวีชูจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยโดนยิงมีแผลสองแผล
ชายโครงขวาทะลุหลังแล้วก็หน้าอกขวา
กู้ภัยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะนายทวี
และอีกจุดหนึ่งห่างออกไปประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรบนถนน
ไปเจอศพนายนัฐกิจหรือว่านายหัวปรีอายุห้าสิบห้าปี
เป็นน้องชายของนายทวีค่ะ
สภาพศพของนายนัฐกิจถูกยิงด้วยปืนลูกซอง

เข้าตามร่างกายทั้งหน้าอกต้นขาแล้วก็ไหล่ขวา
รวมแล้วเป็นสิบแผล
และที่เอวของผู้ตายเนี่ยก็เจอปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
ยังมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอีกแปดนัด
แล้วก็ที่กระเป๋ากางเกงของผู้ตายก็เจอกระสุนปืนอีกสิบสามนัด
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สองปลอก
ทีนี้จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
ก็ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุ
ทั้งนายทวีแล้วก็นายนัฐกิจเนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยไปประมาณสามร้อยเมตรจะมีบ่อนไก่ชนอยู่
ทีนี้ก็ตั้งใจออกจากบ้านแล้วก็จะไปเล่นบ่อนไก่ชน
ที่เปิดอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ตายเนี่ยกำลังหาที่จอดรถหน้าบ่อนไก่ชน
เพราะว่าหน้าบ่อนไก่ชนรถเยอะมีรถมากมาจอด
เลยตัดสินใจจะเอารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองฝากไว้ที่บ้านของเพื่อนบ้าน
ห่างจากบ่อนไก่ชนประมาณร้อยห้าสิบเมตร
แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปที่บ่อนไก่ชน
ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยมีกลุ่มคนร้ายจอดรถดักรออยู่
พอได้จังหวะเนี่ยนะคะ หนึ่งในกลุ่มคนร้ายเนี่ยลงมาจากรถที่จอดรออยู่
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่ผู้ตายทั้งสองคนจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ขับรถหนีไปท่ามกลางความชุนละมุน
คือก็คาดว่ากลุ่มคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคนค่ะ
แล้วก็ใช้รถเก๋งเป็นโตโยต้าสีขาวไม่ทราบเลขทะเบียนจังหวัดสุราธานี
คือเหมือนกับว่าตอนแรกเขาเปิดกระจกมาเรียกทักทายสองพี่น้องเนี่ยนะคะคุยกันแป๊บนึงอะ
เสียงปืนมันก็ดังขึ้นเป็นสิบนัดเลยแล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
ซึ่ง จากข้อมูลเบื้องต้นทราบว่านายนัฐกิจผู้ตาย
เคยมีปัญหากับเซียนไก่ชนรายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตรัง
ก็คาดว่าอาจจะเป็นชนวนในการก่อเหตุครั้งนี้
เพราะว่าก่อนจะเกิดเหตุเดือนนึงนายนัฐกิจก็ได้กลับมาสร้างบ้าน
อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงคือตั้งใจว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเอง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ก็บอกว่าเบื้องต้นตั้งปมขัดแย้งส่วนตัว
ทั้งเรื่องปัญหาการทะเลาะกันในบ่อนไก่ชน
เรื่องชู้สาวรวมถึงเรื่องการปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงชุดสืบสวน
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจจุดที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เพื่อที่จะเก็บพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เข้าไปตรวจค้นบ่อนไก่ชน
ที่ทั้งสองคนพี่น้องเดินทางไปเล่นด้วย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นกับทางอำเภอเมือง
ก็พบว่าไม่ได้มีการขออนุญาตเปิดบ่อนไก่ชน
อันนี้แยกกันนะทางบ่อนไก่ชนเอง

พอตรวจสอบแล้วไม่ได้ขออนุญาตเปิดบ่อน
ก็ต้องสั่งปิดทันทีนะคะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจโทชานวิทย์ศรีหร่ายสารวัตรสพลำปำ

มาจากตัวของนายนัฐกิจที่เป็นเซียนพนันไก่ชน

คือจะตระเวนไปเล่นตามบ่อนต่าง
ทั้งพื้นที่พัทธลุงแล้วก็พื้นที่ตรัง
แต่ตำรวจก็บอกนะคะว่ายังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นทิ้ง
อย่างเรื่องความขัดแย้งการปล่อยเงินกู้นอกระบบ

ซึ่งก็มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปหาหลักฐานตามบ่อนไก่ชนทั้งสองจังหวัดแล้ว ทั้งที่ตรังทั้งที่พัทลุง เพื่อที่จะหาเบาะแสแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตาม